น้องใบเตยก็มาออกรายการช่องเราเนี่ยแล้วก็พอตกช่วงสายสายเนี่ย
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีภาพแชร์กันออกมาเยอะเลยนะคะว่า
ใบเตยโดนแล้วดีเจแมนโดนแล้วนะคะ
ฟังกันนิดหนึ่งก่อนนะคะกรณีที่แมนพัฒนพลถูกมองว่าเข้าไปเอี่ยวยงกับคดีธุรกิจ
เพราะตัวเขาเองเนี่ยฟังแล้วก็อยากได้เงินปันผลเหมือนคนอื่นนี่แหละ
แต่เขาก็ย้ำตรงนี้ค่ะว่าเขาไม่ใช่หุ้นส่วนนะคะล่าสุด
รวมไปถึงไปชี้แจงที่มาที่ไปของมูลค่าสินสอด สี่สิบห้า ล้านบาท
หลายคนขุดกันเรื่องนี้มาว่าเออเป็นดาราเป็นนักร้องก็จริง
ถ้าคุณไม่ใช่เป็นผู้บริหารหนึ่งในนั้นนะคะตกลงแล้วคลายข้อสงสัยของสังคมกันหน่อยค่ะ
ว่าเงินที่มาที่ไป สี่สิบห้า ล้านบาทเอามาจากไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ค่อยเริ่มจากหนึ่งแสนแล้วก็มีการใช้เงินตัวเองเนี่ยลงไปทีละอีกหนึ่งแสน
แล้วก็มันก็ค่อยเริ่มเรื่อยเงินก้อนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ได้มานาน
มันเพิ่งมาได้แบบว่าเดือนหลังที่สมมุติล้านหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น
ตอนแรกไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้นครับจนจนเนี่ยพอเริ่มเป็นข่าวเนี่ยมีคนโทรมาหาเราร้องไห้

ผมไม่ได้เคยพูดเลยด้วยซ้ำว่าสินสอดผมยกเงินสดมาให้ สี่สิบห้า ล้าน
มันรวมกันแล้วเนี่ยใบเตยบอกว่าเลขสวยมันไม่ใช่จำนวนเงินมันเป็นบ้านที่เราเรากำลังจะซื้อในอนาคตด้วย
มีติดต่อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบกลับ
ทุกอย่างหลังจากนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมคนที่เดือดร้อนผมจะมาให้ตลอด
ไม่ใช่เงินสดมันคือบ้านเอ่ยที่ดินอะไรต่าง
บ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้ซื้อด้วยในอนาคตรวมกันนั่นเองนะคะ

ทำไมใบเตยมาสภาพนี้ไม่เห็นสวยเหมือนตอนวันแต่งงานเลย

คือน้องใบเตยป่วยแล้วก็คือเครียดด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าสัมภาษณ์นางเหมือนกันเมื่อวาน